มาดูเหตุการณ์นี้ที่กรสินนะคะ
เหตุการณ์อันสืบเนื่องมาจากความเมาการเสพยาเสพติดเนี่ยมันมีบ่อยมากจริง

คือสามีเนี่ยค่ะเสพยาเสพติดจนหลอนจนเมานะคะ
ฆ่าภรรยาตัวเองคือตัดหัวเลยนะ
แล้วก็เอาใส่กระสอบนะคะเอาศพภรรยาไปทิ้งน้ำ
เหมือนมีศพคนอยู่ข้างในแล้วมีศพจริง
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพกรรมราศัยได้รับแจ้งว่ามีคนไปเจอ
กระสอบทิ้งอยู่ในสระน้ำแล้วเหมือนกับมีศพคนอยู่
พอตรวจสอบแล้วมีศพคนจริง
นี้นะคะอยู่ที่ทุ่งนาท้ายบ้านบึงไฮหมู่สี่ตำบลหลักเมือง
อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินแล้วศพที่อยู่ในกระสอบเนี้ยค่ะ
เป็นศพของผู้หญิงสภาพศพคือใส่ผ้าถุงนะคะ
ใส่เสื้อสีแดง ท่อนบนถูกคลุมด้วยกระสอบ
มัดด้วยสายไฟด้านในห่อผ้าอีกชั้นหนึ่งค่ะ
มือสองข้างถูกมัดด้วยสายไฟมัดติดกันเอาไว้
ตามตัวนะคะที่ศีรษะเนี่ยโอ้โหแผลคือเยอะมาก
ถูกฟันด้วยของมีคมอะค่ะศีรษะคือมีแผลหลายแห่งเลย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนิวอายุสามสิบปีค่ะทีนี้ค่ะ
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า หลังเกิดเหตุ
ตัวสามีของผู้เสียชีวิตไปบอกญาตินะบอกว่าเนี่ย
ฆ่าภรรยาแล้วเอาศพทิ้งน้ำไปแล้วบอกแบบนี้ค่ะ
ครับนางตุ่นสุ่มมาตรคนนี้คือญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องนายมนตรีโชธทองหรือในหลอดอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งก็คือสามีของผู้เสียชีวิต ไปบอกนางตุ่นว่าเนี่ยฆ่าเมียตาย
เอาศพไปโยนทิ้งน้ำตอนแรกนางตุ่นบอกว่าเรื่องจริงป่ะเนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงนี่คือนางตุ่นนะคะ
ตุ่นบอกว่าไม่เชื่อแต่ขอไปดูหน่อยก็แล้วกัน
เพื่อความชัวร์ก็เลยไปดูที่สระน้ำอ้าวเจอศพจริง
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
เพราะว่ากลัวภรรยาไปมีแฟนใหม่ครับ แล้วเขามียังครับพี่
เขากำลังจะไปหานะครับ อ่าแล้วแล้วตอนนั้นเราเราทำอะไรเขาบ้างอะ
เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนครับ คุณผู้ชมคะ
ญาติก็ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจตำรวจก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ก็ไปเจอกับนายมนตรีนะคะก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ที่บ้าน คือเจ้าตัวก็ไม่หนีไปไหนคุณผู้ชม
คือไปบอกญาติของภรรยาว่าฆ่าภรรยาตายทิ้งน้ำเอาไว้
แล้วญาติไปเจอศพจริงเรียกตำรวจมามาที่บ้าน
แล้วเนี่ยร่องรอยหลงเหลือเต็มไปหมด
แล้วตัวสามีที่ก่อเหตุก็ไม่หนีไปไหนก็อยู่ในบ้าน
ก็ยอมรับเลยว่าใช่ผมฆ่าเมียนี่นะคะ
แล้วดูร่องรอยเต็มเลยรอยเลือดรอยอะไร
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนายมนตรีนะคะไปตรวจสอบในบ้านนะคะ
ดูสิคะตามพื้น นี่คือคราบเลือดนะคะ
แล้วก็มีเนี่ยคัตเตอร์มีอิโต้คราบเลือดเต็มเลย
ตำรวจสอบปากคำนายมนตรีค่ะ หลังจากนายมนตรี
เริ่มหายจากอาการหลอนยา ก็รับสารภาพ
บอกว่าก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปห้าเมตร
แล้วก็ทะเลาะกับภรรยา อ้างว่าทะเลาะกันตั้งแต่สองทุ่ม
ยี่สิบสองมีนาคมจนตีสามทะเลาะกันอีกรอบนึง
แล้วภรรยาขู่จะเลิกแล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเลิกกันนะ
ไปหาสามีใหม่ นายมนตรีอ้างว่าภรรยาพูดแบบนี้
เขาก็เลยโมโหตอนนั้นกำลังเอาคัตเตอร์ขูดเล็บอยู่
ใช้คัตเตอร์ปาดคอเมียนะคะครับแล้วเดินไปหยิบอีโต้ที่อยู่ในตู้
มาฟันหัวเมียนะคะบอกว่าฟันหัวเมียไปห้าหกครั้งอะ
เมียนิ่งไปจากนั้นค่ะนอนอยู่ข้างศพเมีย
จนแปดโมงเช้าความหลอนยาคุณผู้ชมลองดูนะ
โอ้โหฆ่าเมียอย่างโหดเยี่ยมแล้วนอนอยู่กับศพเมียแบบเนี้ย
หลังจากนั้นเอาสายไฟนะคะมัดมือเมียนะคะ
แล้วก็ไปเอากระสอบปุ๋ยมาคลุมตั้งแต่ศีรษะจนเอวเอาสายไฟมัด
บอกว่าไม่อยากจะให้ใครเห็นไม่อยากจะให้ญาติเห็นเพื่อนบ้านเห็น
อุ้มศพเมียขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปทิ้งสระน้ำค่ะนี่ค่ะ
นี่คือคำให้การของสามีนะคะสามีบอกว่ามันอารมณ์ชั่ววูบ
มันอารมณ์ชั่ววูบจริงจริง เขาบอกว่าเนี่ยค่ะช่วงเวลาในการก่อเหตุเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยนะเกือบเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
เพราะว่าฆ่าเมียเสร็จนอนอยู่กับเมียกว่าจะเช้ากว่าจะเอาศพใส่ถุงกระสอบ
กว่าจะเอาไปทิ้งรวมระยะเวลาการก่อเหตุประมาณสักยี่สิบสามชั่วโมงครึ่ง
ทีนี้มาดูไทม์ไลน์นะคะว่าก่อเหตุลักษณะไหนยังไงในช่วงเวลาไหนบ้าง
สิบสองมีนาคมสองทุ่มตามคำให้การของนายมนตรีนะ
มนตรีบอกว่าทะเลาะกับนางสาวนิวภรรยานะคะยี่สิบสามมีนาคมตีสาม
มนตรีเอาคัตเตอร์ปาดคอนางสาวนิวภรรยาแล้วก็เดินไปหยิบอิโต้ฟันหัวอีกห้าหกรอบ
แล้วก็นอนข้างศพภรรยาทั้งคืน ยี่สิบสามมีนาคมแปดโมงเช้าคือตื่นมา
เอาสายไฟมัดมือเอากระสอบมาคลุมร่างภรรยาเอาไว้
แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีอุ้มศพภรรยาขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
โยนทิ้งสระน้ำ ทุ่มครึ่งนายมนตรีโดนจับนะคะ
นี่ค่ะก็เลยรวมเวลาในการก่อเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ยี่สิบสามชั่วโมงครึ่ง คุณผู้ชมคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นภาพที่นายมนตรีนี่นี่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เอาศพภรรยาไปทิ้งอะค่ะ คือมันสว่างแล้วไงคะ
คือเช้าแล้วตื่นมาเอาศพภรรยาไปทิ้ง
แล้วขี่ผ่านหน้าเพื่อนบ้านบ้านเพื่อนบ้านหน้าชาวบ้านไปเนี่ย
ทำเนียนไปผ่านบ้านคนนั้นผ่านบ้านคนนี้
ข้างข้างคือศพนะศพภรรยาอยู่ในรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
นี่นะคะ ตำรวจก็เลยต้องนำตัวนายมนตรีไปชี้จุดนะคะ
ไปชี้จุดที่เอาศพภรรยาไปทิ้งน้ำอะค่ะก็ไปชี้จุดกันตั้งแต่เมื่อคืน
ตำรวจบอกว่าไหนจุดไหนทิ้งน้ำตรงไหนยังไง ตำรวจนะคะ
ให้นายมนตรีดึงศพภรรยาขึ้นมาจากน้ำนี่ค่ะชี้จุดด้วยว่าทิ้งตรงไหน
แล้วดึงศพขึ้นมานี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โห
โอ้โห นี่นะคะ นายมนตรีผู้ก่อเหตุนะคะ
ชี้จุดว่าทิ้งศพตรงนี้ ดึงศพขึ้นมาเลยแบบนี้ค่ะ
เลี้ยวขวาเข้ามาเห็นคนหลาย สอบขึ้นดึงขึ้นมา มา
คุณผู้ชมคะหลังจากชี้จุดเมื่อคืนแล้วก็ดึงศพของภรรยาขึ้นมา
หลังจากตัวเองเอาไปทิ้งน้ำตรงนี้นะคะอืม
วันนี้นำตัวไปทำแผนค่ะทุกจุดเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่บ้านไปจนถึงจุดที่ทิ้งศพนะคะไล่ไปตั้งแต่ต้นเลย
ว่าที่บ้านก่อเหตุลักษณะไหนยังไง
นายมนตรีไปเคาะโลงศพภรรยาค่ะ แล้วก็กราบขอขมาที่ศพภรรยานะคะ
เขากำลังจะไปหานะครับ อ่าแล้ว
แล้วตอนนั้นเราเราทำอะไรเขาบ้างอะเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนนะครับ
เมื่อคืนก่อนก็ทะเลาะกันที่
เราใช้อะไรตีเขาฆ่าเขาครับ

แล้วก็มีโซ่ อืม ยาขยาน้ำ

ขยะให้ เอาให้เขากินครับ

หน้านะ อ่าแล้วจังไหนต่อวันนี้พี่ทำยังไงต่อครับ หลังครับ
ก็ ผมก็ ว่าผมให้กินยาฆ่าหญ้าแล้วก็ ก็เสร็จเลยครับ
อืมแล้วพี่ทำยังไงเขามีใครช่วยพี่ไหมตอนนั้น

ผมก็ทิ้งอย่างนี้ครับ แล้วก็ลงมา

พี่รู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่พี่ทำไปครับ
ผมรู้สึกเศร้าใจครับ ขอโทษนะนิวเด้อยังกระไร
นี่นะคะไปเคาะลงศพภรรยาแล้วก็ขอโทษ
บอกว่าพี่ขอโทษนะนิวกราบขอโทษแบบนี้
หลังจากทำแผนเสร็จค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพและเสพยาเสพติดนะคะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับวันนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

นี่ครับสภาพของบ้านปูนชั้นเดียว
ในบ้านยังมีคราบเลือดติดที่พื้นนะครับ
ส่วนข้าวของอื่นนี่ก็ยังอยู่ปกติ
ได้คุยกับน้าของนายมนตรีชื่อนางบังออนนะฮะ

บอกว่าคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงนายมนตรีพูดนะฮะนี่ฮะ
ที่คุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไป
น้านายมนตรีเนี่ยบอกว่านายมนตรีเนี่ยพูดประมาณว่าไปเลย
ถ้าคิดว่าของเขาใหญ่อะไรประมาณอย่างนี้

นี่อาจจะมงจะเมาหลอนยาเสพติดอะไรพวกนี้นะฮะ
จากนั้นได้ยินเสียงผู้ตายพูดประมาณว่าพอแล้วอย่าทำหนู
ยอมแล้ว แล้วเสียงก็เงียบไป
ตอนนั้นคิดว่าเออก็คงทะเลาะกันเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมา
จนกระทั่งมารู้ว่านายมนตรีฆ่านางสาวนิว
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวอายุเจ็ดขวบ น้าบอก ค่ะ
ตกใจมากนะครับไม่คิดว่านายมนตรีเนี่ย
จะกล้าลงมือฆ่าภรรยาต่อหน้าลูก
หลังจากที่ก่อเหตุฆ่านางสาวนิวแล้ว
วันรุ่งขึ้นประมาณแปดโมงกว่า
ก็เห็นนายมนตรีขี่รถสำล้อพ่วงข้างออกจากบ้านไปนะฮะ
โดยบรรทุกกระสอบสีขาวไปด้วย
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจว่านั่นคือศพ

นี่ฮะที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองคนทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ

ส่วนตัวของนางสาวนิวเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงหน้าตาดีนะ
แต่ก็มีลักษณะของอาการพิการทางสมองด้วย
ลูกที่ออกมาก็เลยอาการไม่ค่อยจะปกตินะครับ
ตอนนี้ยังพูดไม่ได้อายุเจ็ดขวบแล้ว
ตัวนายมนตรีเป็นคนที่ไม่ปกติอยู่แล้วเพราะว่าเสพยาเสพติดเยอะมากนะฮะ
ญาติบอกนะครับนิสัยก้าวร้าวชอบหาเรื่องคนอื่น
คือแบบว่าใครมองหน้าไม่ได้อะ อืม
ขนาดน้ายังไม่กล้ามองหน้าเลยนะ
มองหน้าหลานนี่หลานก็แบบจะเอาเรื่อง
เช้าก่อนเกิดเหตุนายมนตรีทะเลาะกับนางสาวนิวช่วงบ่ายก็เห็นว่าดีกัน
พอตกดึกได้ยินเสียงเหมือนทะเลาะกันแล้วเสียงเงียบหายไปอ้าว
ฆ่ากันซะแล้วนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงน้านะครับ
ว่าเป็นศพแต่ว่ารู้ว่ามีกระสอบก็คือยังว่ามันมาขนขยะไปถิ่มทงไปถิ่มหน้าเพราะว่าก็
มันสิขาเมียน่ะตอนเศร้าน่ะมันห้องไปช่วงแปดโมงแปดโมงห้านาทีนี่ละห้องไปไปเลยอีภาคมึงถ้ามึงว่าเขาดีมึง
พาไปน้ำมันเลยถ้ามึงว่าของมันไงมันดีกว่ากูมันเลี้ยงมึงได้มึงหอบไปเลยก็แค่นั้นล่ะก็เงียบไป แล้วบัดนี้พ่อสักพักหนึ่ง

ที่เราได้ไปคุยด้วยนะครับชื่อนางอนงนะฮะ

ซึ่งเธอบอกว่าคิดว่าพูดโกหก
เพราะนายมนตรีเนี่ยโอ้โหติดยาเสพติดจนแบบหลอนอยู่ตลอดนะครับ
ที่ไม่สมประกอบมีอาการพิการทางสมอง
ก็เลยไม่เชื่อว่าเออจะไปมีผู้ชายที่ไหนได้
นะ นายมนตรีพอมาพูดเสร็จก็ออกจากร้านไปนะครับ
จนกระทั่งเธอก็ไม่เห็นนางสาวนิวเนี่ย
ขี่รถผ่านร้านของเธอเหมือนกับทุกวัน
เลยไปบอกญาตินายมนตรีว่าเออให้ไปดูที่บ้านหน่อยตามหาตัวหน่อย
จนกระทั่งพบว่าสิ่งที่นายมนตรีพูดเอาไว้เป็นเรื่องจริงครับ
ผู้เบาหาโมงเศร้าตอนนั้นปล่อยขามันจะมาขึ้นนี่หันหันใส่กระสอบไปถิ่มลงสาหน้า มันว่าเมียมันมีสู่
เนี่ยแม่น้ำหมักเบาเนี่ยหมัก

แม่นี่แหละผัวกับเมียมีหมู่บ้านมันบ่มีมันบ่เห็นมาจากเถื่อ
มีน้าอีกคนนึงของนายมนตรีบอกกับเรานะครับ

แต่ลูกสาวซึ่งตอนนี้อายุเจ็ดขวบก็มีอาการไม่สมประกอบ
เพราะว่านางสาวนิวมีอาการพิการทางสมอง
แต่นางสาวนิวก็เคยหนีออกจากบ้านไปแล้วนะครับ
เพราะว่ามีเรื่องมีปัญหากับนายมนตรี
เนื่องจากนายมนตรีเป็นคนขี้หึงมาก
มนตรีก็ไปตามจนกลับมาอยู่ด้วยกันอีก
แต่ก็ยังขี้หึงอยู่แต่ตอนหลังหนักกว่าอีกครับ
เพราะว่าไปเสพยาบ้าจนมีอาการหลอน ค่ะ
ก่อนจะก่อเหตุนะครับนายมนตรีมาบอกว่านางสาวนิวเนี่ย
จะไปมีผู้ชายคนใหม่แล้วลูกจะอยู่ยังไง
หากนางสาวนิวทิ้งไป นี่คือลูกนะฮะน่าสงสารมาก

คือแม่ก็เสียชีวิตนะพ่อก็เนี่ยฮะเสพยาบ้าจนหลอนต้องมาติดคุก
เพราะฆ่าแม่เนี่ยแล้วน้องก็อาการไม่สมประกอบด้วยนะครับ
คือพอมาบอกกับน้าคนนี้นะที่คุยกับเราเนี่ย
นายมนตรีบอกว่าเนี่ยนางสาวนิวจะไปมีคนใหม่มีผู้ชายใหม่
ลูกจะอยู่ยังไงเนี่ยถ้าเกิดนางสาวนิวทิ้งไป
ซึ่งตอนนั้นน้าบอกว่าคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้
คือแหมเอาพูดกันตรงนะบอกว่านางสาวนิวเนี่ย
เขาก็มีอาการพิการทางสมอง เขาจะไปมีผู้ชายคนอื่นได้ยังไง
คิดว่านายมนตรีคงพูดไปตามภาษานะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนายมนตรีคิดอย่างนี้จริง
ลงมือฆ่านางสาวนิว กลายเป็นว่าทิ้งให้ลูกเนี่ยต้องกำพร้านะครับ
ถามญาติญาติว่าจะทำยังไงต่อเนี่ยเด็กจะทำยังไงจะดูแลกันยังไงเนี่ย
ญาติบอกว่าก็คงต้องฝากให้ทาง มูลนิธิ
หรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องเขาไปดูแลให้
เพราะญาติญาติเองก็ดูแลไม่ไหวพูดตรงอะ
ไอ้ตัวเขานั่นเขาเขาเป็นไม่ได้ไอ้นิวนั่นเพราะว่า
เขาไม่สมประกอบเขาไม่เขาเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ไอ้ที่ว่าจะไปนั่นมันเป็นคนเบาแบบนั้น
เขาจะเป็นนิสัยแบบนี้ตลอด
เขาก็บอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีนิวเขาอยู่ไม่ได้

ญาติฝั่งนายมนตรีได้นำไปชา
ปนกิจที่วัด โพศีบึงไฮช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ก็ไม่มีญาติฝั่งของนางสาวนิวมาร่วมงานนะฮะ
ก็อาจจะมากันไม่ทันหรือว่าตามกันไม่เจอนะครับ